สัปดาห์หน้าร่วมให้กำลังใจสโมสรฟุตซอลการท่าเรือให้คว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่สามนะครับในศึกชิงแชมป์อาเซียน
ซึ่งล่าสุดนะครับได้มีการประกาศรายชื่อ สิบสี่ นักเตะรวมทั้งผู้เล่น สอง คนที่จะสแตนบายออกมาแล้วครับ
ซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ สามถึงเก้า กรกฎาคมนี้ออกมาแล้วนะครับ
นำโดยเลิศชายอิสราสุวิภากร ชัยวัฒน์แจ่มกระจ่าง สลาวุธใจเพชร และ สอง แข้งบราซิลอย่างมาร์กอสวินิซิอุสกับเตียโกโมลา
พร้อมกับได้ สาม นักเตะใหม่นะครับ ประกอบไปด้วยวิวัฒน์ไทยเจริญทีมชาติไทยดีกรีฟุตซอลโลก สองพันสิบหก
ที่หมดสัญญากับนครราชสีมาเดอะมอลล์วีวันเข้ามาเสริมทีมในรายการนี้ รวมถึงเล็กที่ สอง ของฟุตซอลลีก
นอกจากนี้ยังยืมตัวณัฐพงษ์นุชรังนะครับผู้รักษาประตูกับอนันตชัยปราบวงศาตัวเป้าจากมเกษมบัณฑิตมาเสริมความแข็งแกร่งด้วยนะครับ
โดยรายชื่อ สิบสี่ นักเตะของการท่าเรือนะครับประกอบไปด้วยผู้รักษาประตู สอง คนนะครับคณิสรผู้พันกับณัฐพงษ์นุชรัง
ตัวรับก็มีวรินรอมณีนะครับเลิศชายอิสราสุวิภากรและชัยวัฒน์แจ่มกระจ่าง
ตัวข้างครับประกอบไปด้วยวัชระไลศรีเทโกโมรามากอสวินิซิอุส ธนากรเพ็ญพกุล รัติคุณพงฮิลัน อนุกุลมินิ และวิวัฒน์ไทยเจริญ
ส่วนตัวเป้านะครับก็มีสราวุธใจเพชรกับอนันตชัยปราบวงศาโดยมีศักดิ์ชัยหาไมตรีผู้รักษาประตูและนพดลโคกเพิ่มทรัพย์เป็นตัวสแตนบายกรณีมีนักเตะบาดเจ็บแบบกระทันหันนะครับ
โปรแกรมรอบแรกของการท่าเรือในศึกฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์อาเซียนนะครับนัดแรกเจอกับเปอร์มาตาอินดาจากอินโดนีเซีย สาม กรกฎาคมครับนัดสองเจอกับปเยยูไนเต็ดจากเมียนมา สี่ กรกฎาคมและนัดสามเจอกับชายยูไนเต็ดจากบรูไนนะครับ ห้า กรก
รอบแรกทั้ง สาม นัดนะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
ขณะที่เกมรอบรองและรอบชิงนะครับจะแข่งกันวันที่ เจ็ด และ เก้า กรกฎาคมนี้ครับ